ทุกผู้ชมครับพื้นที่ของโรงพยาบาลเนี่ยเขามีกฎหมายมีกฎข้อห้ามอยู่แล้วนะฮะ
เรื่องการถ่ายภาพการบันทึกภาพ ใช่จะมีป้ายติดเอาไว้ตลอดนะคะ
ห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายคลิปวิดีโออะไรแบบเนี้ย ทั้งคนไข้ผู้ป่วยใช่ไหม
การทำหน้าที่ของแพทย์ของคุณหมอของพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่าง ๆที่ยโสธรโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยมีคนไปถ่าย ค่ะ
นะแอบถ่ายอะตอนที่คุณหมอกำลังรักษาญาติที่เป็นผู้ป่วย ลักษณะเหมือนไม่พอ
ใจการทำงานของคุณหมอแล้วเอาคลิปไปเผยแพร่ด้วยนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ถ้าอยากอยากรักษาเพิ่มเติมหรือว่าอยากไปที่อื่นต่อก็บอกได้นะคะ ไม่ได้ไล่ค่ะบอกบอกเบื้อง ต้น หมายถึงว่าบอกเบื้องต้นค่ะ อ๋อค่ะจะไล่เหรอคะ จะไล่เหรอคะ หมอได้ค่ะได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นที่ดีกว่าถ้าเรามีเงินเราก็จะไปอะค่ะ แต่ ตอนนี้คือไม่ อ่าอันนี้หมายถึงว่าถ้าอยากรักษาที่แบบว่าถ้าอยากคิดว่าตรงนี้มันรักษาไม่พอหรือว่ายังไงก็บอกคือเรายังไม่ได้คิดนะคะแต่คือขอให้หมอ
เต็มที่ก่อนนะคะ ค่ะ เชิญค่ะคุณหมอ ค่ะ เชิญค่ะ คือรีบรักษาเลยค่ะ ค่ะทำเต็มที่แล้วค่ะ อืม อ๋อรักษาอยู่ค่ะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้กำลังกำลังนะคะ ค่ะ นี่ฮะนี่เป็นคลิปจากทาง Twitter นะฮะเลสกอลนะครับที่นำมาลงเอาไว้
บอกเป็นคลิปของญาติผู้ป่วย ที่ถือมือถือแล้วก็อัดเสียงเอาไว้
ภาพมันจะเห็นลักษณะแบบนี้ คุณหมอก็คงไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหมฮะ
คือก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามีกรณีแบบไหนอะไรยังไงเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นคลิปเนี่ย
คุณหมอก็อธิบายให้กับทางญาติผู้ป่วยฟังว่าเออถ้าเกิดอยากรักษาเพิ่มเติม
หรืออยากไปที่อื่นต่อก็บอกได้นะคะนี่แล้วญาติผู้ป่วยก็เลยบอก
โอ้จะไล่เหรอคะเนี่ย คือถ้ามีที่อื่นดีกว่า ได้ค่ะได้ค่ะแต่ถ้า
ถ้าเรามีเงินเราก็จะไปค่ะนี่ฮะคลิปก็ ยาวพอสมควร นะฮะ
ได้โพสต์เอาไว้นะแล้วมีข้อความบอกญาติผู้ป่วยถือกล้อง
แล้วมีพลังเสมอ สงสารหมอเจอญาติผู้ป่วยอัดคลิปฟาดแบบนี้ค่ะเชิญค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ยะโสธรนะฮะโรงพยาบาลยะโสธรนะครับ
ลักษณะการพูดคุยของคุณหมอกับญาติผู้ป่วยแต่สุดท้ายพอญาติผู้ป่วย
ทัวร์ไปจอดบ้านญาติผู้ป่วยแบบ จนไม่มีพื้นที่จอดเลย

แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้มีกรณีอะไรเกิดขึ้น
คลิปตัดช่วงไหนมาลงก็ไม่รู้
นี่นะฮะ ล่าสุดนะครับทนายโบตันนะฮะ
ทนายโบตันก็คือทนายธรัฐโคตรสมบัตินะครับ
เป็นคุณพ่อของคุณหมอที่อยู่ในคลิป

นายโบตันบอกเห็นคลิปแล้วนะขอเล่าให้ฟังหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคือช่วงตีหนึ่งของคืนวันที่เก้ากันยายน
วันนั้นลูกสาวที่เป็นคุณหมอนะ โทรมาหาคุณพ่อ
คือทนายโบตันท่านนี้นะครับโทรมาร้องไห้บอกถูกญาติผู้ป่วยผลักไหล่
ทนายโบตันก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อรีบขับรถไปหาที่โรงพยาบาล
ในฐานะคนเป็นพ่อตอนนั้นยังโพสต์เตือนลูกนะบอกว่าเออ
โพสต์เตือนนะบอกว่าญาติเนี่ยอย่าทำร้ายหมอ
ตอนนั้นโพสต์เตือนญาติญาติโพสต์เตือนคนไข้บอกทำร้ายหมอไม่ได้นะ
ลูกบอกมาถูกผลักไหล่แต่ลูกสาวบอกลบเถอะพ่อ
ไม่อยากให้มันมีประเด็น แต่กลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าญาติเนี่ยไปแอบอัดคลิปลูกสาว
ตอนมาคุยกับญาติผู้ป่วย อ๋อค่ะจะไล่เหรอคะ
จริงคนป่วยรายนี้หมอไม่ได้เป็นเจ้าของไข้นะฮะ
จะมีอาจารย์หมออีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของไข้นะครับ
หลังจากเราเห็นคลิปแล้ว ก็เลยสอบถามเรื่องราว
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดเหตุการณ์คือ
ทางญาติคนไข้เนี่ยก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะ
ก่อนหน้าที่จะเข้ามามีเหตุการณ์นี้นะฮะทาง มันจะมีคนป่วย
คนป่วยที่อาการสาหัสนะฮะทางกลุ่มหมอเนี่ยกลุ่มหมอกับพยาบาลก็เลยไปดูแล
ต้องการ ต้องการยาระบายความเครียดให้คนไข้
แต่พอคุณหมอมาเนี่ยคุณหมอไม่ใช่เจ้าของไข้ด้วยเข้าเวร
เลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทนายโบตันบอกว่า ค่ะ
การถ่ายคลิปแอบถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายคลิป
หมอพยาบาลหรือการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยมีความผิดนะฮะ
ตามพรบสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราเจ็ด
เนื่องจากข้อมูลด้านสุขภาพเป็นความลับส่วนบุคคล
นำไปเปิดเผยทำให้เสียหายไม่ได้มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่นะ แล้วหลังจากดูคลิปแล้ว ค่ะ
อาจจะไม่เข้าข่ายหมินประมาทแต่ ถ้าเอาไปโพสต์
สื่อออนไลน์อันนี้เข้าข่ายกระทำความผิด
ในการประมาทด้วยการโฆษณานะตรงนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทซึ่งทนายโบตันที่เป็นคุณพ่อของคุณหมอในคลิป
ที่มีเสียงคุณหมอ กำลังร่างคำฟ้องอยู่
คาดว่าสัปดาห์นี้นี่แหละ จะยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดยะโสธรเลย
นี่ไงคุณหมอมีคุณพ่อเป็นทนายความเดินเรื่องให้เลยค่ะ
แล้วฟ้องศาลตรงเลยนะ ไม่ได้ฟ้องตำรวจก่อนด้วย ใช่ค่ะ
เสียงในคลิปคุณหมอท่านก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนะคะเอาจริงๆ อืม ใช่ คือจุดเริ่มต้นของคลิปเนี่ยท่านอธิบายว่าเออถ้าเกิด ว่า อยากจะไปรับการรักษาที่ อื่นอะไรยังไง ก็บอกได้นะคะ ค่ะ ใช่ ใช่
ซึ่งคุณหมอก็พูดดีปกติ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่

ซึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเลยนะเออกลายเป็นเรื่อง